ก็จริงเราก็เป็นพี่ที่รู้จักกันอะไรอย่างนี้

เมื่อกี้ริมหาดก็ร้องกันไป

ครับป่วยป่วยยังไม่หายดีครับ เรียบร้อยแล้วครับ

เป็นเพราะเราหักโหมงานหรือว่ายังไงคะใช่
ด้วยครับคือจะบอกว่าด้วยเชิง
การที่เราหักโหมงานเกินไปมันอาจจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อยด้วยแบบ
เราสามารถรับเชื้อแบคทีเรียได้ง่าย

ซึ่งทุกคนจริงตอนนี้ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองกันเยอะ

แรกมีไข้แต่ว่าทานยาแล้วก็หายครับ
นิดนึงครับช่วงที่เป็นไม่สบายเนี่ย
แล้วเป็นคู่กันกับภรรยาเลยครับเป็นด้วยกัน

ครับ ยังพร้อมรับเสมอ

ช่วงนี้เป็นไงบ้าง

การนอนบ้านเพื่อนที่ทำกับพี่ตู่พี่ว่า
อะไรแบบนี้ แผนเรื่องเพลงเรื่องอะไรตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา

แต่ว่าพี่ทั้งสองคนเขาก็ยังทำค่ายกันต่อ
ก็มีทั้งผลงานของตัวเองด้วย
เราก็รู้สึกว่าเราทำไปเรื่อยได้อะไรแบบนี้ครับ
คือเพลงเหล่านั้นก็จะเป็นเพลงที่ธอมได้ทำกับทีมพี่

แต่แค่เพลงที่มันจะเป็นซิงเกิ้ลของตัวเองเลยอะไรอย่างนี้

โดยมากจะเป็นเพลงซิงเกิ้ลที่ผูกไปกับแบรนด์ต่าง

จริงแล้วตัวผมเองก็เสียดายใช่ไหมคะ

ผมว่าเดี๋ยวมันก็คงปล่อยให้มันเป็นไปดีกว่า
ผมเชื่อว่าเวลามันจะแบบว่าทำให้ทุกอย่างมันมัน
อะไรนะครับ คือจริงเราเราก็คุยกันบ้างอยู่แล้ว
เพราะว่าจริงบางทีเราก็ยังแบบว่าร่วมงานกันได้
ถ้าต้องร่วมงานกันอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้มีปัญหา สัมพันธ์เพื่อนยังอยู่
คือผมคิดว่าความสัมพันธ์กับวงผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์มากกว่าวงนะ
คือบางทีอย่าไปนั่งโฟกัสว่าแบบว่ามีวงหรือไม่มีวง
ไม่ทำงานด้วยกันแล้วแล้วไม่เป็นเพื่อนกันเหรอ?
คือบางทีคนเราทำงานในออฟฟิศเราไม่สามารถทำงานในออฟฟิศเดียวไปได้ตลอดทั้งชีวิตหรอก
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันผ่านจากการคุยกันแล้วแหละถ้าเกิดเรา
ถ้าเกิดเราออกมันก็ไม่ได้แปลว่าเพื่อนเราต้องออกไปด้วยนะ
มีคนมีคนถามเยอะครับแต่จริงแล้วคือจริงแล้วมันเป็นงานที่เราทำด้วยกันมากกว่า
เราคุยกันเราคุยตั้งแต่ที่แรกแล้วทำด้วยกันก็คือก็ทำด้วยกัน
แสดงว่ามีการตกลงกันแล้ว คือใช่ใช่ครับ
คุยกันได้ครับไม่มีปัญหา เพราะว่าทุกอย่างเพลง
หรือว่าทุกอย่างมันเป็น asset ของสามคนอยู่แล้วแหละ
มันไม่ได้ว่าจะต้องเป็นของใครผมไม่ได้ว่าจะต้อง
ผมเอามาใช้ประโยชน์คนเดียวหรือว่าผมจะไม่ใช้แล้ว
เขาสองคนจะมีสิทธิ์ใช้อย่างเงี้ยมันเราไม่มานั่งคุยตรงนั้น
มันเป็นปัญหาดีกว่ามันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเอง
สเต็ปต่อไปสำหรับธอมจะเป็นยังไงต่อไป มีสังกัดไหม
อิสระหรือเปล่า คือจริง ๆ ตอนนี้ผมก็อิสระครับ
จริงเราก็แฮปปี้นะครับที่แบบว่าก็ได้ทำอะไร
ไทม์ไลน์ที่ตัวเองวางให้ตัวเองรู้สึกว่าค่อยไปดี
เราก็ตรงไหนที่เราทำได้ดี
เราก็จะรู้ตัวเองว่าเราทำได้ดีอันไหนที่มันเป็นตัวเรา
เราก็จะรู้ว่าเออเนี่ยเนี่ยคือตัวเรา ตอนนี้อยากได้ลองอะไรใหม่ๆ
ก็ด้วยนะครับก็ด้วยนะบางทีเราแบบถ้าเรา
ถ้าเราไม่ออกมาจากคอมฟอร์ตโซนเราก็จะแบบเราก็จะเหมือนเดิม
เราก็ยังเป็นธอมแบบเดิมจริงเราก็ไม่ได้เป็นธอมที่เปลี่ยนไปหรอก
แต่แบบว่าคือวันที่เราวันที่มันผ่านไปเรื่อยทุกวันเนี่ย
มันก็ทำให้เราโตขึ้นเจออะไรใหม่ขึ้นหรืออะไรแบบนี้ครับ
โอเคครับโอเค แต่พอไม่มีเพื่อนอยู่แล้วเนี้ยค่ะความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมหรือว่าเราก็ทำงานเหมือนเดิมอะไร
ก็ต้องบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมหรอกจะให้มันเหมือนเดิมคงไม่เหมือนเดิมนะครับ
มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งมากกว่าใช่มันเป็นอีกแบบหนึ่งมากกว่า
เราไปทำงานคนเดียวเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงแล้วทำงานคนเดียวรู้สึกไงบ้างครับก็อย่างที่บอกคือจริงแล้วเราก็ได้ลองนั่นลองนี่ไปเรื่อยตามไทม์ไลน์เราก็ค่อยไปของเราอะไรแบบ
แล้วเราจะมีโปรเจกต์ใหม่อะไรไหมคะ อ๋อ
น่าจะเรื่อยครับดูตามกำลังตัวเอง